คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
บอล โลก จะจะ จบไปแล้วก็ตามแต่พอดีว่าบอล โลกจะจบแล้วก็ตาม
วีคที่แล้วพี่บอย อ่า เข้าบ้าน เอ เอฟ ไปเรียบร้อย นะครับ ติดโควิดใช่ครับ ติดโควิด
ครั้งแรกในรอบเท่าไหร่นะเกือบสามปีใช่ไหม คือจะถามว่าซีซั่นไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้ แล้วก็ติดแบบงงด้วยนะ มันนับซีซั่นไม่ถูกแล้ว
ยังไม่รู้แบบถ้าเขียนตามไทม์ไลน์คือก็ยังไม่รู้ว่าติดได้ยังไงเหมือนกัน
แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าตอนนี้เขาเรียกอะไรมันวัดยากแล้ว
วัดยากวัดยาก แต่ก็สำหรับผมนะไม่ ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมครับ
ไม่ได้ไม่ได้มีอาการหนักมากผมแค่สองวันหายเลย
แต่แค่แบบวันที่สามแล้วตรวจ เอ ที เค มันก็ขึ้นจะขึ้นจางๆกับเสียงแหบๆหน่อย
ก็เลยยังก็เลยยังอัดไม่ได้ตอนนั้น ก็เลยมาอัดหลัง ฟุตบอลโลกจบ ใช่ครับ
ซึ่งก็พอดิบพอดี ที่อาเจน่าเป็นแชมป์โลก
สมัยที่สาม สมัยที่สามแล้วยิ่ง เข้าชิงกับฝรั่งเศส
ซึ่งทั้งคู่ได้สองแชมป์ คือคือขึ้นแซงกันพอดี ใช่ ใช่ใช่
ใครได้ก็แซงกันพอดี ซึ่งจริงจริงก็ต้องบอกว่า
ผมเชื่อว่าในสนามที่ดูไม่ว่าจะเป็นคนดูถ่ายทอดสดหรือดูในสนามก็ตาม
คือผมว่าน้อยมากที่ที่แบบเห็นทันแบบจริงจัง

ก็คือปีเก้าสี่ที่เป็นบอลโลกปีแรกเลย
แล้วก็นั่นแหละครั้งสุดท้ายของมาราโดน่าด้วย อ่าอ่าเป็นครั้งสุดท้ายพอดีจากกันจากกันพอดี
เดี๋ยวเราจะมีเล่าใน episode นี้ ครับ
คืออันนี้เอาจากบรรยัตรยางเลย สองพันสองพันสองอะญี่ปุ่นเกาหลีใต้ใช่ไหม
ต้องเป็นอเมริกาใต้

แล้วผมเชื่อว่าคนที่ทีมเชียร์ตัวเองตกรอบอะ
ถึงแม้ว่าโอเคผมว่าหลายคนอยากให้เมซี่ได้แชมป์โลกแหละ
มันทำให้ข้อถกเถียงทุกอย่างมันจบลงเว้ย

เออ คือถ้าสมมติเมสซี่ไม่ได้แชมป์อะมันก็ยังถกเถียงกันได้เฮ้ไม่หนุก
เมซี่ยังอยู่ระดับเดียวกับอยู่ต่ำกว่ามาโรน่าหรือเปล่า

แต่พอเมซี่ได้แชมป์โลกปุ๊บเฮ้ย นี่คือเมซี่ได้ทุกรายการของโลกใบนี้แล้วนะ
มันทำให้การดีเบตมันจบลงแบบมันเถียงยากแล้วอะ
อ่า ไม่หนุกแล้วไม่หนุกแล้ว ใช่
แต่ถามว่าชอบเมซี่ไหมก็ชอบแต่ว่าคืออยากเห็นการถกเถียงอย่างนี้ไปเรื่อย
แต่พอได้แชมป์โลกปุ๊บ มันถกยากแล้วว่ะ มันชัดแล้ว คือ คือมันเหลือแค่ว่าคุณจะไปเทียบกับมาราโดน่า มันชัดแล้ว มันชัดมากแล้ว แต่ว่า
ยังไงมากกว่า เออ อ่าก็เหลือค้ายาแหละ เอออย่าไปทำนะ แล้วก็แล้วก็ มันก็จะมีคนที่แบบออกมาแซวเนาะว่าแบบเมสซี่ได้แล้วทุกแชมป์เอ้ยยังไม่ได้แชมป์ ยังไม่ได้มาแชมป์พรีเมียร์ยัง ใช่
ผมก็ จะให้ไปเล่นกับสโต๊กซิตี้เหรอก็ไม่ใช่
งั้นก็เมซี่ยังไม่ได้แชมป์ไทยลีกอะมาอยู่บีจีไหมล่ะ
เอามาแขวนสตั๊ดที่นี่ก็ได้นี่

ก็ต้องบอกว่าแต่มันก็มันก็พลิกล็อกอย่างหนึ่ง
จะบอกพลิกล็อกไหมก็พลิกล็อกก็ได้ก็คือว่า
ตอนที่เมซี่ได้แชมป์โลกใช่ไหมเขาก็บอกว่า

คือครั้งหน้านี่แบบสี่สิบแล้วนะ

เออ คือก็เลยแบบเออเว้ย

มันก็น่าสนใจว่าจากเดิมที่เราเคยพูดกันมาว่า
เนี่ยคือทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของเมซี่แล้ว

พี่รู้สึกว่า ความเจ๋ง

มันคือ เอ่อ เรียกว่าอะไรดีอะ

คืออย่างนัดชิงชนะเลิศเนี่ย
ตั้งแต่นาทีที่หนึ่งจนถึงนาทีร้อยยี่สิบ
เมื่อกี้ยังเล่าให้บอยฟังว่านั่งคุยกับเพื่อนอยู่เลยว่าแบบ
เรามาแซวตอนตอนที่โดนนำสองศูนย์อะแซวแซวว่าแบบ
แล้วพอพิมพ์ประโยคนี้จบปุ๊บยิงเลยนะ
พวกกดไปสามลูก เห็น หรือยัง บ้า บอจริงๆ
อย่าไปทักนะของอย่างเงี้ยจริงๆอะ

มันจะบอกว่าเล่นดีก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นแต่ว่ายิงคม

วันนั้นคือแบบวันวันแห่งการทำประตูของเขาจริง
ใช่วันนั้นวันนั้นกลับรู้สึกเออดีมาเรีย
กองกลางที่แบบสำคัญมากอะไรอย่างนี้

ผมว่า ปิดฤดูกาลนี้น่าจะสปอตอ่าน่าจะ

เพราะมันมีไอ้นี่แหละ เออ อ่า ใช่แล้วเนี่ย

ก็ผมเชื่อว่าปิด ปิดตลาด
หน้าหน้าร้อนที่จะถึงเนี่ย

วันนั้นเท่าที่เห็นกล้องจับอะ
มันร้องน่าจะหลายรอบมาก

เสียประตูก็ร้อง
คือวันนั้นร้องเกิน สามสี่ รอบอะผมเห็นที่กล้องจับได้
แต่เข้าใจแหละมันเป็น passion ที่แบบ สำคัญมากๆนะ แต่

กลับมามนุษย์คนที่เราพูดถึง
เดาไม่ยาก ก็คือเดียโก้มาโลน่า

มาโลโดน่าเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะระดับเดียวกับ
ที่ถูกพูดถึงมาตั้งแต่เด็กเหมือนเมซี่เลย
คือชื่อชั้นของมาเลโดน่าเนี่ยถูกพูดถึงตอน
ที่มาโลน่าอายุแค่สิบสี่ปีเท่านั้นเอง
ก็เชื่อว่านี่คือดาวดวงต่อไปของทีมชาติแน่นอน
คาดหวังกับมาโดน่าผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
เพราะว่าในตอนที่มาโดน่าอายุแค่สิบสี่ปีเนี่ยคือ วิสัยทัศน์การเล่นบอลก็สุดยอดนะ
การผ่านบอลการเลี้ยงบอลการควบคุมลูกฟุตบอลก็คือเรียกว่าแบบเก่งเกินอายุ ไปไกลมากๆ แล้ว คือ
คืออันนี้อันนี้ต้องพูดว่า คำว่าพรสวรรค์ใช่จริงสำหรับเขาเลยคือ
เพราะฉะนั้น เขาเกิดมาด้วยพรสวรรค์ แล้วเขาก็ทำมาได้ดี ใช่
ซึ่งแม้ว่าโอเคชื่อฉายาเขาซึ่งโคตรบูลลี่เป็นยุคนี้ตั้งอย่างนี้โดนด่าแน่นอนคือคือเสือเตี้ย
ไม่น่าจะทำได้ดีขนาดนั้นด้วยซ้ำแต่ว่าเขาก็

ตอนนี้ทั้งเมซี่ทั้งมาเลน่า

ก็คือติดทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดก็คือตอนอายุประมาณสิบหกปี
เพียงแต่ว่า เมื่อถึงฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่ประเทศอาร์เจนตินาเป็นเจ้าภาพ
แต่ก็ไม่เป็นไม่เป็นผลอะไรเพราะสุดท้ายอาเจนติน่าตอนนั้นก็คือยังแข็งแกร่งในฟุตบอลโลกอยู่ดี
ก็ได้แชมป์ที่บ้านเกิดแล้วก็เป็นแชมป์สมัยแรก
แต่อันนี้ผมมีเกร็ดนิดนึงก็คือว่าตอนฟุตบอลโลกปีหนึ่งพันเก้า
มันเป็นฟุตบอลโลกที่ที่บางคนเรียกว่าเป็นฟุตบอลโลกอัปยศ
ก็ทำให้แบบคนที่แบบยืนทางฝั่งประชาธิปไตย
แล้วก็ชาวอาเจน่ารวมไปถึงนักเตะจริงก็ไม่ชอบระบบผลิตการเหมือนกัน
เขาก็ใช้ฟุตบอลในการสู้ไป เออ แล้วก็สุดท้ายอาเจน่าก็กลับมาได้ประชาธิปไตยในอีกสิบสามปีให้หลังนะครับ
อันนี้เป็นเกร็ดเรื่องเล็กน้อยนะครับ
รู้สึกว่าชื่อชื่อไม่คุ้นเลยนะ น่าจะเกินเจนพวกเราไปเยอะ
ใช่ใช่เพราะจริงอันเนี้ยผมด้วยความที่แบบผมก็ศึกษาประวัติศาสตร์มาก็ก็เลยพอแบบเคยได้ยินชื่อแล้วก็เลยเอาเรื่องเนี้ยใส่ใส่มาในสคริปต์นิดนึงนะครับ
แม้ว่าตัวของมาโดน่าจะไม่ได้ไปฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าเจ็ดแปดนะครับแต่ว่าฝีเท้าของมาโดน่าก็รุดหน้าขึ้นเรื่อยๆนะครับอืม
มาโดน่าเนี่ยค้าแข้งอยู่กับทีมอาร์เจนติโนสฮูเนียหรือว่า อาร์เจนติโนสจูเนียที่เรารู้จักกันดีนะครับ ห้าฤดูกาล แล้วก็ ไปค้าแข้งให้กับโบคาจูเนียหรือว่า ชื่อจริงก็คือโบคาฮูเนียส เนี่ยอืม อืม อืมอ่า อืม
ก็๑ปีเท่านั้นนะเพราะว่าเพียงปีเดียวเนี่ยฝีเท้าของบาโรน่าในตอนที่เล่นให้กับโบค่าฮูเนียเนี่ยคือสุดยอดมากแล้วก็ไปเตะตาบาเซโรน่าก็เลยยอมเป็นเจ้าบุญทุ่มทุ่มเงินระดับสถิติโลกตอนนั้นก็คือ๓ล้านปอนด์นะครับ๓ล้านใช่ก็ซื้อไปช่วงหลังจบฟุตบอลโลก๑๙๘๐
ซึ่งฟุตบอลโลกปีนี้ผมยังไม่เกิดนะครับต้องบอกก่อน ผม กำลังจะเกิดแล้วตอนนี้หนึ่ง เก้าแปดสองนี่กำใกล้จะเกิดแล้วแต่ยังไม่เกิด นะครับ ใช่ครับผมก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนเหมือน กัน
แต่ว่าไอ้ฟุตบอลโลกหนึ่งเก้าแปดสองเนี่ยอาร์เจนตินามีมาราโดน่าก็จริงนะ แต่ว่า มันเป็นฟุตบอลโลกที่มีความขัดแย้งภายในทีมชาติอาร์เจนตินาสูงมาก อืม
มันขัดแย้งกัน ทำให้ผลงานในภาพรวมของทีมค่อนข้างย่ำแย่นะครับ แล้วก็ไปตกรอบสอง อืม
รอบสองสมัยนั้นนะก็คือหนึ่งเก้าแปดสองเนี่ยยังเตะแบบแบ่งกลุ่มนะเป็นสามทีม อ่า
ซึ่งอาเจน่าอยู่กับอิตาลีกับบราซิล
โอ้โหแล้วเจออย่างนี้เรียก group of death ไหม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
แต่นั่นแหละสุดท้ายคือมันมันก็ความความเรียกว่าไงดีอะมันก็ต้องมันก็ไม่ไหวเหมือนกันอะมันก็รับไม่ได้แล้วอะ
ซึ่งแต่ว่าความเจ๋งคือคือมองอีกด้านหนึ่งคือ เฮ้ยขี้เมาติดยาแต่มึงเก่งขนาดนั้นแรงมึงเอาไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนวะ
ไปอยู่อิตาลีด้วยไปอยู่อิตาลีด้วย

มันยังมีความแบบเหลื่อมล้ำมีความวุ่นวายอยู่
อันนี้เป็นเรื่องเล่าเขาว่ากันว่าอย่างนั้นว่าแบบ

เกิดไม่ทันแต่ผมก็เห็นเรื่องนี้เขาพูดกันมามาตลอด
ว่าแบบจริงเงินอันนี้มันก็แบบเป็นเงิน
หนึ่งในเงินจำนวนห้าล้านปอนด์ก็เป็นเงินสีเทาเหมือนกัน
มันก็อย่างที่อย่างฝั่งบ้านเราเอเชียก็จะเป็นฮ่องกง
ที่จะเป็นยุคมาเฟียมันก็จะเป็น โซนอย่างนั้นอยู่

ในวันที่เดียโกมาโลน่า
ย้ายจากคัมนูมาที่ซานเปาโลอืม
มาต้อนรับแบบอุ่นหนาฝาคั่งกันเลยทีเดียว แน่นอน
นั้นคือระดับ อันดับหนึ่งของโลกเวลานั้น

เขาเรียกอะไรออกตัวยอมรับก่อนเลยว่า
คือภาพจำเรา ภาพมันไปจำว่าอยู่นาโปลี
เหมือนเห็นว่าอยู่ในชุดสีฟ้ามาตลอดใช่ไหม

ถ้าเขาหงุดหงิดอยู่เขาก็จะบอกว่า
หงุดหงิดตอนนี้แบบอย่ามายุ่งอะไรอย่างนี้

ตอนนี้กูไม่โอเคนะอย่าเพิ่ง
แต่ว่าตอนที่เขาโอเคแต่พวกมึงเต็มที่เลย
อ่าคือจะไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบ

วันนี้ วันนี้เราไม่โอเคนะแต่ว่า แบบ อ่าก็จะอ่า
วันหน้าโอเคแล้วมามา ชัดชัด

ไม่อนุญาตให้ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ

จริงปีนี้นาโปลีมีเสื้อที่เพี้ยนกว่านั้นอีก

จริงจริง

การอะไรวะเนี่ยทีมเนี้ย นะฮะ ก็ก็นั่นแหละครับ

ส่วนผลงานในนามทีมชาติก็ต้องบอกว่า
พลพรรคฟ้าขาวก็ได้รับอนิสงส์จาก

สามารถเอาชนะอิตาลีได้ อ่าจะเจอเออ อ่า

จากพวกบัลแกเรียเกาหลีใต้ได้อันนี้เป็นคือแบบรอบแรกๆใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ไฮไลท์ของฟุตบอลโลกปีหนึ่งเก้าแปดหกอะมันอยู่ที่รอบแปดทีมสุดท้าย เพราะมันเป็นการเจอกับทีมชาติอังกฤษ อืม

ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนคงน่าจะเคยได้ยิน
เกิดมาจากเกมเกมนี้นี่แหละนะครับ

เพียงแต่ว่าประตูนี้มันอาจจะ

มันก็คือการใช้มือปัดเข้าไปใช่ไหมครับ

ซึ่งกินระยะเวลาประมาณหกสิบหกหลา

แล้วถ้าเกิดยุคสักยุคผมแล้วกัน
อายุอายุไล่เลี่ยผมดูบอล

เพราะเป็นกองหลังระดับระดับ

แล้วจริงไอ้ความน่าสนใจของอังกฤษกับ

เพราะว่าในช่วงก่อนที่จะเจอกัน

มันยิ่งทวี ในสนามมันก็เลยแบบ มันเดือด
มันยิ่งเดือด เป็นพิเศษใช่ครับ

เนาะ เออก็เพี้ยนดีนะ ใช่

คือคือพยายามดูก็เป็นไปได้ว่ามันก็หมินเหมว่า
จังหวะเสี้ยวินาทีอาจจะมองไม่เห็นก็ได้

ไม่เห็นเว้ย เขาไม่เขาไม่เห็น อ่า

เขาก็เลยไปถามไลน์แมนที่เป็นชาว

หรือว่าแบบ คัดค้านกับประตูนี้

ครั้งนั้นแบบ มัน

มันก็มาทีหลังไงถูกป่ะเออมันก็

แบบ แม้ว่ามันจะไม่สวยงาม

อยากเห็นหน้าของพวกแก๊ง
หลังจากเห็นได้เห็นรูปแบบพร้อมกัน

เพราะว่าถ้าเกิดไม่เนียน

ก็เลยแบบเรียกเพื่อนร่วมทีมให้มาดีใจด้วย

ผมมีเกร็ดที่น่าสนใจอีกเรื่องนึงอันนี้
เพิ่งไปเจอมาก่อนที่จะอัดรายการวันนี้เลย

คือฟุตบอลโลกหนึ่งเก้าแปดหกมันเตะที่เม็กซิโก

ในช่วงหน้าร้อนของเม็กซิโกมาก
ตัวกุญสือของอาเจน่าบอกว่า

เวลายิงประตูได้อย่าดีใจเยอะ

ความจริงมึงควรโดนใบแดงด้วยซ้ำ

ถ้าเป็นฟุตบอลโลกฟุตบอลสมัยก่อนอะ

หรือลูกแบบหลุยโซเลสอะ

เป็นการผิดแบบ professional foul

ใช่อันนี้คือผมไปไปนั่งอ่านไป

เขาบอกว่ากฎสมัยนั้นถ้าอย่าง
เขาบอกว่าอย่างโซเลสที่ตอนเจอกาน่าใช่ไหม

แปดศูนย์ เก้าศูนย์ อะไรเงี้ย ไม่โดน

เต็มที่คือใบเหลืองกับเสียจุดโทษแค่นั้นเอง

อันนี้ แต่ถ้าเป็นเป็นยุคนี้
แดงใบแดงใบแดงแน่นอน ใช่ครับนั่นแหละฮะ

คือผมไปเจอเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับ
เสื้อที่ทีมชาติอาเจน่าใส่ในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าแปดหก
ซึ่งมันจะไปรีเลสกับเรื่องของอากาศร้อนของประเทศเม็กซิโก
คืออย่างนี้ครับต้องบอกว่าเสื้อแข่งของทีมชาติอาเจน่าในปีหนึ่งเก้าแปด

เขารู้อยู่แล้วว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกที่เม็กซิโกอากาศมันร้อน
ที่มีความบางแล้วก็ระบายอากาศได้ดี
เพราะว่าอุณหภูมิที่เม็กซิโกมันร้อนมาก
แต่ครับเขาลืมคิดไปว่าฟุตบอลมันต้องมีสอง สองแบบ
เสื้อเย่ากับเสื้อเยือน อ่า เขาทำแค่เสื้อเย่า
ก็คือความไม่ละเอียดของทั้งสองบริษัท
ก็แบบไม่ได้ละเอียดพอในในเรื่องนี้
ส่งผลให้เกมที่อาเจน่าเจอกับอุลุกวัย

แต่ไอ้เสื้อสีน้ำเงินที่ว่าเนี่ย

มันมาโลน่าเคยพูดประมาณว่า

แล้วด้วยอากาศมันร้อนอีกแล้วก็แบบ

ภูมิประเทศที่แบบมันสูงภูเขาสูงเนี่ย

มันเหนื่อยเป็นพิเศษเหนื่อยกว่าเหนื่อยกว่าปกติ

มันทำให้แบบวิ่งยากอีกอะไรอย่างนี้
คราวนี้ ทำให้

ชิบหายแล้วว่าถ้าเกมรอบแปดทีมเนี่ย

แล้วก็ความความโชคร้ายก็คือว่า

ฟ้าขาวเนี่ยไม่ได้ ใช่
ทำให้ในช่วงสี่สิบแปดชั่วโมงก่อนที่จะ
เริ่มเกมการแข่งขันระหว่างอังกฤษกับ

ถ้าปัจจุบันก็เป็นพวกแบบคิดเมเนเจอร์อะไรอย่างนี้ครับ

หาให้ได้ว่าแบบเสื้อตัว
แบบเนี้ยที่มันเนื้อผ้า
มันบางมันระบายอากาศได้ดี

ใช่แล้วเขาเหมือนเขาได้

มันจะ work ไหมวะอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยมัน

พยายามสัญหาวิธีอื่นเช่นการเอาเสื้อ

แล้วเขาบอกเฮ้ยเขาชอบเสื้อแบบนี้ เสื้อประเภทนี้
สุดท้ายก็เลยทำให้แบบทีมเทคนิคก็เลยไปเอาหาเสื้อเนี้ยให้เหมาะกับ
ไม่ใช่เลยให้ให้ครบกับผู้ เล่นทุกคน อ่า
แต่ปัญหามันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ
อืม อ่า บรรดา worker ก็ต้องไปปักเอ่อโลโก้ของอาร์เจนตินา อ่า อืม
ใช่ไหมอันนี้ปักแค่โลโก้ไม่เท่าไหร่
เพราะโลโก้มันสามารถหาง่ายใช่ไหมครับ
แต่ฟุตบอลโลกมันต้องการเบอร์เสื้อ เขาหาเบอร์เสื้อกันไม่ได้ครับ อืม
เวรกรรม ใช่เขาหากันแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงสุดท้ายคือพลิกหาเบอร์เสื้อกันแบบชิบหายวายป่วงเลย
สุดท้ายครับอาเจน่ารอดจากปัญหานี้ได้ด้วยการไปติดต่อขอเสื้ออ่า
ขอเบอร์ของทีมอเมริกันฟุตบอลท้องถิ่น ที่เม็กซิโก อ่า
ก็เลยได้มา อืม ถามว่าไอ้ตัวเลขอันเนี้ยมีความพิเศษยังไง อ่า
คุณผู้ฟังลองเสิร์ช เสื้อทีมชาติเจน่าที่เจออังกฤษนะครับ อืม
ตัวตัวเบอร์อะ มันเป็นกริตเตอร์ ใช่ เสื้อเบอร์สิบของ อ่าเหรอ
เดียโก้มาโดน่าจะมี glitter อ๋อเหรอ เพราะปกติแล้วถ้าไปดูเกมที่อาร์เจนตินาเจอกับ
เพลงปกติเลย มันก็ไม่เชิงเฟรกมันก็แบบ ผ้าเย็บอะ เออแต่ว่าพอเป็นที่เจออังกฤษอะมันเป็น glitter ปกติขาว
มีความฟรุ้งฟริ้ง ใช่แต่ถามว่ามันทำอะไรได้ไหมมันทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าไม่มีเบอร์
แค่เบอร์นี้ก็แบบมี glitter ก็ประหลาดแล้วอะครับก็ก็อันนี้เป็นเกรดที่แบบผมไปเจอมา อืม
ปีนั้นผมเสิร์ชดูอยู่มันจะเป็นเสื้อสี

มันจะเป็นสีแบบออกน้ำเงินเข้ม
น้ำเงินเข้มกับกับสีฟ้า
ฟ้าเข้มเหมือนกันฟ้าเข้มไปทางน้ำเงินแล้วด้วยซ้ำใช่ใช่ แต่เบอ
แต่เบอร์เบอร์จะเป็นกริตเตอร์ กริตเตอร์เบอร์เป็นกริตเตอร์

เงินไหมเรียกว่าเงินเงินแล้วกันเออนั่นแหละครับ

ก็ต้องบอกว่า แม้ว่ามาโลน่าจะเป็นขี้เหล้าขี้ยา
หรือยังไงก็ตามแต่ความแข็งแกร่งของร่างกายเขาอยู่ในระดับที่สุดยอด
สามารถทนการเตะการชนของนักเตะที่แบบตัวใหญ่ของอังกฤษได้
อะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกว่ารับการโจมตีได้หมดนะครับ defense สูงมาก
นะครับแล้วก็มีทักษะการเลี้ยงบอลที่น่าตื่นตะลึงดังที่เห็นได้จากลูกยิงที่สอง
เรียกว่าเรียกว่าหกอาทิตย์ที่แล้วยังแบบเอามือปัดบอลอยู่เลย
แล้วก็นอกเหนือจากฝีเท้าครับมาโดน่าก็ยังมีภาพลักษณ์ในเรื่องของความเป็นผู้นำ
ก็คือเวลาที่มาโรน่าลงสนามเนี่ยก็ทุกคนก็รู้สึกว่าเหมือนมีแบบเหมือน
อุ่นใจ อ่า เหมือนอารมณ์เหมือนเมสซี่ เออ ถามว่าเมสซี่เก่งที่สุดในวันที่เจอกับฝรั่งเศสไหมไม่
แต่ว่ามีเมซี่แล้วมันอุ่นใจ มีออร่ามีความเป็นซูเปอร์สตาร์ เป็นพระเครื่อง
มีแบบมีคาริสมาที่ทุกคนบางคนอาจจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็น แล้วทุกคนมันมันเจ๋งเลยทุกคนยอมรับสิ่งนั้น
ส่วนในเกมนัดชิงชนะเลิศระหว่างอาเจน่ากับเยอรมนีตะวันตกตอนนั้นยังเป็นเยอรมนีตะวันตกนะครับ
ก็คือก่อนเริ่มเกมเนี่ยก็อาเจน่าก็เป็นต่อนะครับเพราะว่าพวกเขามีเดียโก้มาเดโดน่าแล้วแถม อืม
เอาชนะทีมที่แกร่งมากอย่างทีมชาติอังกฤษมาด้วย ณตอนนั้น
ใช่นะครับ ก็ก็ไม่มีไม่มีอะไรครับก็ สบายสบายแต่ว่า เออมันก็ไม่ได้สบายขนาดนั้นเพราะสุดท้ายมาว่าอาร์เจนตินาจะนำ สองศูนย์ นะครับ อืม อืม อืม
จากโคเซหลุยบราวแล้วก็ฮอเก้เบลดาโนซึ่งเป็น นักเตะชื่อดังอยู่แล้วนะครับ
แต่เยอรมนีตะวันตกก็มีนักเตะแบบ คาวไฮลูเมนิเก้ นะครับมีลูดี้โฟเลอร์ซึ่งสองคนนี้ก็ยิงประตูที่ตีตีเสมอ ให้กับทีมชาติเยอรมนีตะวันตก
แต่สุดท้ายก็เป็นหลุยเบอรูชาก้าที่ยิงให้อาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกสมัยที่สอง แล้วก็ต้องรอหลังจากนั้นอีกสามสิบหกปีถึงจะได้แชมป์โลก อืม
โดย โดยเมสซี่ ผู้มีมาราโดน่าเป็นไอดอลอีกที โดยเมสซี่นะครับ ใช่
บทสรุปของฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าแปดหก ครับเดียโก้มาราโดน่ายิงไป ห้า ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ นะครับแล้วก็ลงเล่นในทุกวินาทีของทัวร์นาเมนต์ อืม อืม
แต่หลังจากนั้นก็ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับบอลโลก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มาโดน่าก็กลับมานำทัพแต่ครั้งเนี้ยเขาพ่ายแพ้กับเยอรมนีตะวันตกที่แกร่งขึ้นจากปีสี่ปี ที่แล้ว อืม
เพราะว่า มันมีการวิเคราะห์ว่าจริง เยอรมนีตะวันตกตอนหนึ่งเก้าแปดหกเล่นซอฟไป
พอเก้าศูนย์เขาดุดันมากขึ้นดุดันไม่เกรงใจใครเขาก็

เริ่มเข้ามายุคที่ใกล้เคียงกันหน่อยแล้ว
ก็ทำให้ทีมชาติเยอรมนีตะวันตกตอนนั้นก็ได้แชมป์โลกไป
ส่วนฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่สหรัฐอเมริกาครับ
โลน่าก็กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งครับในวัยสามสิบสามปี
เพียงแต่ครั้งนี้ก็คือปัญหานอกสนามมันก็ กลับมาทำร้ายทำลายตัวของมาโดน่าก็คือเขาถูกอืม
กรรมการหรือกรมอะไรต่างที่เกี่ยวกับการตรวจโดปนะครับ
พบว่ามีโคเคนในร่างกาย อืมมีสารโคเคนในร่างกาย
มันก็มีแต่ว่ามันมีอีกกระแสหนึ่งเขาบอกจริงๆอะมันเป็นเหมือนยาแก้ไอยาแก้ป่วยยาแก้หวัดอะไรพวกเนี้ย
เพราะว่าสารในโคเคนมันผสม อยู่ในหลาย อย่างนะใกล้เคียงกัน
ใช่มันแต่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่สุดท้ายมาโลน่าก็โดนส่งกลับตัว จากกับ ใช่ อย่างในโค้กอะ
มันก็มีอยู่แต่ว่ามันแค่จำนวนเขาเรียกปริมาณมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
แต่ว่าที่มาราโดน่าโดนนี่ก็ น่าจะหนักหนาแหละ
ใช่ก็ไม่รู้ว่ายังไงไม่รู้ว่าตัวมาโลน่าโดป หรือเสพหรือยังไงไม่ตามแต่
แต่ว่าก็คือเขาถูกส่งตัวกลับบ้านอยู่ดีแล้วก็ทำให้ฟุตบอลโลกปีหนึ่งเก้า

ไม่ ไม่ได้ไป ไกล กว่านั้น อืม ไม่ได้เข้า ต่อเออ

ปีเก้าแปดนี่ก็แบบได้ผ่านอังกฤษมาปุ๊บตกรอบแปดทีมอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยว่ากันไป
ไม่ค่อยได้ประสบความสำเร็จแบบอย่างสูงหลังจากนั้น
ใช่ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกหรือแบบฟุตบอลอเมริกาใต้ก็ตามนะ
ใช่ แบบหายไปเลยอะ ใช่ครับ
เพิ่งมามีรอบนี้ที่แบบ เออชัดเจน

เดียโกมาโดน่าเขากลับมาสู่ทีมชาติอาเจนติน่าอีกครั้งหนึ่งครับในปี สองพันสิบ
แต่ครั้งนี้ก็คือมาในฐานะของผู้จัดการทีมชาติ

ไม่ได้เลือกเพราะฝีมือแน่นอน เลือกเพราะบารมีล้วน
นะครับเพราะจริงผลงานของเดียโกมาโลน่าในการคุมทีมอะ
แต่ก็ถามว่าประสบการณ์เหล่านี้มันพอกับทีมชาติไหมมันก็ไม่
แต่ก็เขาซื้อเรื่องของความเป็นบารมีสูง อ่า
มันจะคล้ายๆตอนตอนพี่ซิโก้คุมทีมชาติไทยอะมันจะอารมณ์เดียวกัน
ใจอะ ต้องเกรงใจ ต้องฟัง
แต่ต่างกันตอนพี่โก้พี่โก้ทำเองหมดแต่ว่าแต่ว่าวิธีการคิดน่าจะเหมือนกัน
ใช่ก็คือความเป็นตำนานนะครับ ตำนานทีมชาติ

คือเอาตำนานมาจัดการอะใช่นักเตะมึงจะอีโก้แค่ไหนมึงเจอนี่ตำนานเว้ย
ตำนานกว่าตำนานกว่าคุณอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านั่นแหละครับมันมันก็พูดยาก
เพราะว่า ต่อให้มีบารมีแต่ถ้าแบบฝีมือ มันไม่ถึงขนาดนั้น ฝีมือไม่มีมันต้องมีฝีมือด้วย
ก็คือก็แพ้เยอรมนีในรอบแปดทีมสุดท้าย
แต่ว่าคราวนี้สมาคมฟุตบอลอาร์เจนตินาเขาก็ไม่เห็น ไม่เห็นสมควร
นะครับเพราะว่ามันมันไม่น่าเข็นให้แบบประสบความสำเร็จได้แล้วอะ
มันก็เลยแบบสะท้อนอย่างหนึ่งว่าการเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของโลก
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดได้
เรื่องนี้มันก็ค่อนข้างสะท้อนอยู่เหมือนกัน
นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพัน
ภายในบ้านพักของเขาที่กรุงโบโนสไอเรส
จากการหัวใจวายแล้วก็ทิ้ง มรดกฟุตบอลให้กับคนทั้งโลกได้จดจำไปตลอดกาล ครับ อืม
มันพอดีกับ แชมป์โลกปีนี้
แล้วมันมีความ คลับคล้ายคลับคลาเกี่ยวข้องกันอยู่เล็ก
เองรวมถึงแบบอย่างที่บอกเมื่อกี้เออเขาอยู่เขาอยู่ที่บาเซโลน่าด้วย
มันก็มีความเหมือนอยู่
แล้วจริงก็เหมือนกับสเปนนิดนึงด้วยนะ
เพราะว่าเหมือนที่เล่าในเล่าใน episode ของสเปนนะครับก็คือว่าก็คือแพ้หนึ่งเกม

ช็อกโลกช็อกโลกใครจะคิด
แต่อีกหกเกมที่เหลืออาเจน่าแบบฝ่าด่านทุกทีมได้แล้วก็เป็นแชมป์
แล้วก็มาไม่ได้เหนือทุกนัดอะ
ก็คือแบบมาแบบกระท่อนกระแท่นเล่น กระท่อนกระแท่น
แต่สุดท้ายมัน มันถึงแชมป์
ก็เรียกว่าเหมือนเหมือนทางแบบสกาโลนี่ก็แบบมีการมีการปรับเปลี่ยนทีม ค่อนข้างดีนะ อืม
เช่นแบบเอาตัวของอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์มาเล่น

แล้วแบบให้ฮูเลียนอัลวาเรสเล่นกองหน้าตัวเป้า

มาเล่นดีมากน่าสนใจ
แล้วก็แบบเหมือนเขาก็รออังเคลดิมาเรียให้ฟิตอะ
มาร้องไห้กัน สุดยอดมาก
แล้วก็แบบจริงอย่างการให้การที่นักเตะแบบนิโกรัสโอตาเมนดี้
ที่อายุสามสิบสี่ปีแล้วก็แบบกลับมาติดทีมชาติ
แบบเฮ้ยเขาเล่นได้แบบแน่นมากขึ้น

เขาเป็นกลกลจักรสำคัญของอาเจน่าเลย

ครับแต่ว่าเราก็จะมี

การเล่าถึงสอง
ทีมที่น่าสนใจของพรีเมียร์ลีก
จะใช้คำว่าน่าสนใจได้ไหม อ่า

ผลงานดีน่าสนใจเกินคาด
กับอีกทีมที่ผลงานแย่
จนต้องน่าสนใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
น่าสนใจในเรื่องของความความ

อ่าครึ่งฤดูกาลแรกของของพรีเมียร์ลีก

ก็น่าจริงอย่างบุนเดสลิก้า

โอเคแบบบุนเดสลีกาเขาเอ่อเตะแค่สามสิบสี่เกมใช่ไหมกับสิบแปดทีม มันก็เลยแบบเออมันก็เลยนั่นแหละมันก็เลยพักได้นาน แต่ลี อ่ามันสิบแปดทีม อืมนานกว่า

เซรีอาก็จะหยุดประมาณครึ่งเดือน

ไปอัดเยอะเหมือนกันช่วงนึงอะไรอย่างเงี้ย

อย่างที่ผมพูดไว้หลายที่มาก
ในหลาย รายการที่ไปออกมาก็คือ ครับ
สิ่งที่น่าสนใจคือ

ฟอร์มแต่ละทีมที่บอกว่าดีไม่ดีหลุดแบบนี้
มันจะคงเดิมหรือมันจะมีอะไรเปลี่ยน
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ในช่วงประมาณ
ท้ายเดือนมกรา อ่า
มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนซื้อขายนักเตะ หน้าหนาวตลาดนักเตะ

แต่ละทีมนี่ที่ว่าผลงานดีผลงานแย่

อันนี้ตั้งใจว่าจะทำยี่สิบทีมเลยนะ

มันเป็นทีมที่ใส่เสื้อเหมือนอาเจนติน่า

ขาวดำ นะฮะ

ครับก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะ
แล้วก็ ฟอร์มดีเกินคาด
ฟอร์มนักเตะบางคนก็ดีเกินคาด

เดี๋ยวผมมีอธิบายด้วยว่าทำไมมิเกลอาเมรอนเล่นดี
ก็น่าจะเป็นช่วงหลังจากปีใหม่

เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดี

บอลก็จะกลับมาเตะกันคึกคลื้นนะครับก็จะมี
กันเยอะขึ้นแล้ว เออบอลโลกมันขิงกันไม่ค่อยมันอะ เออมัน ไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ใจเท่าไหร่แต่ว่าเออสโมสรนี่ของจริง ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ตอนนี้คนที่เล่นฟานาซีฟุตบอลก็ต้องเตรียมปรับทีมกันยกใหญ่เหมือนกัน นะครับ
ก็ต้องมาลุ้นกันว่านั่นแหละมันมันอยู่ๆมันโดนผ่าครึ่งอะ
มันจะกลับมาเล่นกันได้ไหมวะก็เดี๋ยวมันต้องมาลองดูกัน
แล้วกับฤดูการที่ผมพูดถึงอังกฤษแล้วกันที่มันขับเคี่ยวกันแบบนี้
มันมีตอนที่ตอนปีที่ลิวภูได้แชมป์ที่หยุดโควิดไป
แต่อันนั้นมันไม่ขับเขี้ยวไงคือจังหวะที่หยุดไปลิเวอร์พูลมันนำไปไกล
มันกลับมาบี้ยากแต่ตอนนี้ สองอันดับแรกมันก็ยังบี้กันอยู่
การโควิดอะมันไปบี้กันตรงที่อันดับที่สี่
เพราะตอนนั้นเลสเตอร์เขาแบบครองที่สามนะอยู่ที่สาม
จนแบบอยู่แมนยูเข้ามาแซงในช่วงหลังช่วงแบบหลังโควิด
ก็มัน ก็แบบมาเป็นที่สี่แล้วก็เลสเตอร์ตกไปเป็นที่ห้า
ที่เลสเตอร์อยู่ที่สามแมนยูมาแซงอะ

ใช่มันมีผลจริงกับการหยุดพักไป
ที่เมื่อกี้ที่บอกเพราะลิเวอร์พูลมันนำเยอะ
มันโดนบี้ไม่ได้แล้วตอนนั้นถ้าพูดถึงตอนโควิดแต่อันนี้

แต่ก็แอบหวั่นใจอยู่เล็กว่า

เพราะจริงมันมีนักเตะที่แบบไม่ได้ไปบอลโลกแล้วแบบ

มีอยู่คนนึง คริสน่าสงสารเหลือเกิน

นะครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า
ครึ่งหลังของรูปการจะเป็นยังไง
นะครับแล้วก็ฝากติดตามพวกเราได้

ก็ อยากคอมเมนต์อยากคุยกับเราก็

ก็โอเคสำหรับวันนี้

สวัสดีครับผม สวัสดีครับ Extra Time
สต์เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ